สถานการณ์ที่อุบลราชธานีโอ้โหยังวิกฤต
ใช่ค่ะ หักเลย ค่ะอืม เมื่อกี้เราดูภาพประกอบตอนที่พี่อุ๋ยสัมภาษณ์
เห็นแล้วยังคิดว่าจะอยู่กันยังไง นะฮะ ใช่ค่ะ
น้ำท่วมบ้านเทียมหลังคาแล้วนะครับถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง
รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้ครับจนต้องใช้บริการรถไถลาก
รถไถลากเป็นยังไงครับคือจะพาทั้งคนแล้วก็รถนะฮะ
นึกถึงเรือข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาได้ไหม ใช่
แต่นั่นอีกแบบนึง แต่อันนี้คือต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไปนะครับสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมที่ถนนราชบำรุง
ตั้งแต่หน้าห้างสรรพสามิตเขตอุบลราชธานีฮะ ผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง
จนไปถึงสี่แยกถนนอุบลตระการ ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับ
ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรต้องไปแบบนี้
ปกติถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยใช้เดินทางเข้าเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีฮะ

มันไม่มีแล้วนะคะ กลาย เป็น ทะเลสาบโอ้โหนี่ถ้าถ้าไม่มา จอดตรง นี้ไม่รู้ตรงไหนถนน
แล้ว ค่ะ ฮะ พอน้ำท่วมถนนขาดครับ
ถนนตัดขาดทำให้ชาวบ้านต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
ถ้าอ้อมเนี่ยห้าหกโลครับ ห้าถึงหกกิโลเมตร ค่ะ
ตลอดเส้นทางน้ำจากแม่น้ำมูลมันเอ่อไหลมาทั่วหมด
จุดที่เป็นรุ่มต่ำแล้วก็สองเมตรสามเมตรต้องมี
ชาวบ้านต้องเอารถไถลากครับมาขนคนจักรยานยนต์
เพื่อคนที่จะเข้าไปทำงานในตัวเมือง

เราเห็นการปรับตัวนะนี่ต้องอยู่ให้ได้

ใช่ครับ คืองาน ต้องทำ ต่อไงรถไถเอามาต่อ
เป็นการช่วยช่วยเหลือตัวเอง
คือก็ไม่ได้มีหน่วยงานรัฐมาสนับสนุนตรงนี้
อย่างไรก็ตามชาวบ้านบอกกับทีมข่าว
ว่าต้องอยู่ลักษณะแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ

ผมเพิ่งรู้คุณผู้ชมคุณพระราพร

ช่วยฟรี สำหรับ คนที่จะต้องการข้ามช่วย ฟรี
แต่ถ้ารถอาจจะต้องมีเก็บเงินนิดหน่อยใช่ไหมคะคือคือถ้า
ถ้าคนมีรถด้วยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเขาขอยี่สิบค่ะ
ขอยี่สิบ ใช่ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น

แต่ว่าคนเขาให้ขึ้นฟรีถ้ามาแต่เฉพาะคนก็ขึ้นฟรีค่ะ

มันก็เป็นเต็มใจที่จะจ่าย ใช่ค่ะ
ถ้าคนไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเท่าไหร่

แต่ถ้าบางคนรายได้น้อยอย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยอย่างนี้ค่ะ
เจ้าของรถลากแหละเขาบอกว่าเขาเริ่มเอารถลากมาให้บริการประชาชน
ตั้งแต่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้คิดเงินอะไร
แต่ช่วงที่น้ำมันมันแพงก็หยุดให้บริการไปแต่ชาวบ้านก็
นะมาช่วยทำต่อหน่อยช่วยทำต่อหน่อย
ตอนแรกคิดค่าบริการคนละสิบบาทแต่ก็สู้ไม่ไหวครับ
กระทั่งขึ้นมาเป็นยี่สิบแล้วชาวบ้านก็ยินดีจ่ายนะ
เพราะว่าสะดวกนะสะดวกกว่าขับรถอ้อมไปหกกิโลเมตร
นอกจากนี้เจ้าของรถลากยังบอกอีกว่าตั้งใจจะทำแบบนี้ไปเรื่อย
จนกว่าน้ำจะลดครับนะฮะ เออให้ถนนสามารถกลับมาใช้สัญจรตามปกติได้ครับ ค่ะ ค่ะ